มันก็กระทบทั้งหมดทุกสาขาอาชีพจริง

ทำยังไงต้องมาขายของออนไลน์
กำลังพูดถึงการดาอาสยามค่ะคุณผู้ชม
เจ้าของเพลงดังเลยนางร้ายป้ายแดง
แล้วสไตล์การขายมะขามแช่อิ่มของเขาเนี่ยนะ
ไลฟ์ขายแบบบ้านอาจจะผสมคำหยาบบ้าง

ค่ะแฟนคลับของการดาอาสยามเนี่ยก็พอจะเข้าใจ
แต่มีเพจนึงเนี่ยเขาเอาไลฟ์อันนี้ไปแชร์ต่อ ครับ

ทำไมพูดกับคนซื้อแบบนี้เหรอ
คุณผู้ชมถึงขั้นเธอเนี่ยต้องมีการออกมาขอโทษเลย
แต่ก่อนอื่นเราไปดูการไลฟ์ขายมะขามแช่อิ่มกันก่อนค่ะ
ดูดิชีวิตพวกกูเนี่ย มึงยังจะอยากให้กูนี่เป็นคนดีของมึง
มึงต้องเป็นแบบอย่างที่ดีใครบอกมึงใครสั่งใครสอนมึง
พ่อแม่มึงบอกมึงเลยว่ากูต้องเป็นคนนี้กับมึงขนาด
มึงยังเป็นคนดีให้กับพ่อแม่มึงไม่ได้ แล้วกูจะเป็นคนดีให้กับมึงได้ยังไง
เพราะฉะนั้นแล้วมึงก็ต้องเป็นคนดีให้กูก่อนแล้วกูจะทำตามมึง
ดูดิชีวิตพวกกูเนี่ยมึงยังจะอยากให้กูนี่เป็นคนดีของมึง
มึงกูกูเลยก็เป็นสไตล์การไลฟ์สดของเธอเหรอ?
คือต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมอันนี้เราก็ตัดมาช่วงนึง

แต่คือมันก็จะมีบางช่วงบางตอนที่เธอเป็นแบบนี้
ทีนี้คนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันเพียบเลย
กระหน่ำใช้คำว่ากระหน่ำด่าเลยคุณผู้ชม
ทัวร์ลงเลยเขาบอกว่าทัวร์ลงการดาเลยนะฮะ
แล้วก็มีบางช่วงบางตอนหรือว่าเธอไปว่าลูกค้าหรือเปล่า
ว่ามีปัญญาซื้อหรือเปล่าละร้อยบาทอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ฉันกำลังฟังอยู่ว่าเธอหายใจยังไงนะ
คือรัวมากจริงค่ะคุณผู้ชม
แต่ทีนี้พอคนวิภาควิจารณ์เยอะเนี่ย
ล่าสุดเนี่ยคือเธอก็มีเช็คอินที่สถานีตำรวจวิเชียรบุรี
บอกว่าดิฉันจะดำเนินคดีกับทุกเพจ
ที่มาตัดบางช่วงบางตอนที่ดิฉันไลฟ์สด
แล้วเอามาให้คนด่าสนุกปากเล่น
ฉันไม่เคยเล่นกับใครไม่อยากดัง
คนทำมาหากินไม่ใช่คนมานั่งด่าใครแบบไม่มีเหตุผล
เพราะคุณทำดิฉันก่อนสั่งของแล้วไม่เอา
ของเสียหายขายไม่ออกใครจะรับผิดชอบ

เคยเห็นใจคนจนคนที่เขาทำมาหากินกันบ้างไหม
ถ้าคุณคิดกลับกันแล้วมาเป็นมุมแม่ค้า
คุณจะมีอารมณ์เหมือนดิฉัน
อยากให้ลองมาเป็นดู
ไลฟ์ก็ดูทุกอันให้จบก่อนวิจารณ์
ถ้าไม่ลบพรุ่งนี้เจอกัน
คือเธอก็พยายามที่จะบอกแหละค่ะ
ว่าตัวเธอไม่ได้ได้กำไรเยอะแยะ
กว่าจะได้เงินร้อยสองร้อยมาเนี่ย

แล้วลูกค้าเนี่ยจะเป็นประเภทแบบสั่งของ
เก็บเงินปลายทางแล้วสั่งเล่นนะคะคุณผู้ชม
ครั้งหนึ่งหกร้อยถึงสองพันบาท
พอไปถึงเก็บเงินปลายทางอ้าวไม่เอา
ของก็ต้องถูกส่งตีกลับมา
จนตัวการดาอาสยามขาดทุน
เพราะว่ามะขามแช่อิ่มเนี่ยจริงมันอยู่ได้ประมาณ

ธุรกิจนี้ต้องไปยืมเงินพี่น้องมาลงทุน
คือช่วงนี้งานคอนเสิร์ตมันก็ไม่มีก็ขาดรายได้
แล้วที่ด่าในไลฟ์เนี่ยเพราะเหนื่อย
ลูกค้าหลายคนบางครั้งก็ตอบไม่ทัน
บางครั้งก็โดนลูกค้าด่าแรงสารพัดเลย
ทีนี้การดาอาสยามก็มีโพสต์ข้อความนะคะ
บอกว่าเลิกเป็นคนของประชาชนเลิกติดตามค่ะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปใครไม่รักไม่ชอบเลิกติดตามค่ะ

คนทำมาหากินดันมาทำให้เราเป็นคนไม่ดีในสังคมไปแล้ว

กราบขอโทษที่ทำให้หลายๆคนผิดหวังเพราะว่าพูดไม่เพราะ
กราบขอโทษนะคะสำหรับคนที่เคยรัก
ทีนี้แหมก็จริงมันก็สองมุมอะเนาะ
เข้าใจความอัดอั้นของเธอค่ะ
แต่คนที่ไม่ชอบเธอก็โอ้โห
ไปทัวร์ลงกันใหญ่เลยนะ

ใช่แต่ว่าล่าสุดเธอก็ออกมาเปิดเผยนะคะ
บอกว่าการที่ไลฟ์แล้วดูเหมือนหยาบ

ถ้าเกิดใครที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นจะทราบอยู่แล้ว
ว่าตัวการดาเป็นคนพูดจาโผงผางตรงไปตรงมา
แล้วไลฟ์ขายสินค้ามาเกือบสี่ปีแล้ว

บางครั้งก็เข้ามาด่าแต่ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร

โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยพอโควิด สิบเก้า มาเนี่ยคอนเสิร์ตมันก็ไม่มี
ก็ต้องเร่งทำงานที่มีอยู่กำไรก็ไม่มาก
ถ้ามีคนมาซื้อหลายรายมันก็อาจจะเป็นเงินก้อนได้

เธอไม่ได้ต้องการยอดไลค์ไม่ได้ต้องการอะไรทั้งนั้น

จากการที่เธอเป็นศิลปินเป็นนักร้อง
ภาพที่ออกไปมันอาจจะดูแบบไม่สวยงาม
แต่ในส่วนนี้เธอก็ต้องขอน้องรับคำติชม
แล้วเธอบอกว่าเธอเป็นคนแบบนี้ไม่ได้เสียแทร่ง
ถ้าภาพหรือการไลฟ์เป็นการไม่สุภาพเลื่อนผ่านได้เลย
ที่ผ่านมาก็ไลฟ์ตามปกติมันมีหลากหลายรูปแบบ
อยากให้ฟังเธอพูดช่วงนี้หน่อยนะคะ
หนูก็พูดในภาษาของหนูอะ
ซึ่งหนูก็ไม่รู้จะหนูไม่หนูหนูพูดไม่เพราะอะค่ะ
ต่อให้หนูเฟคตัวเองว่าหนูพูดเพราะไหนมันก็หลุดอะพี่มันหลุดอะ
มันหลุดมาในเราเป็นตัวเราเองอะพี่
ก็แบบมึงกูอีนั่นอีนี่เฮ้ย
ตามสไตล์ที่หนูเป็นซึ่งใครหลายๆคนเขาจะรู้มาก
ว่าสไตล์ไลฟ์สดการขายของของหนู character ในตัวหนูเนี่ยจะเป็นแบบไหน
ด้านที่แย่ของหนูพูดไม่เพราะนิสัยไม่ดีหยาบคาย
ไม่ต้องไปติดตามถ้าถ้ารับไม่ได้คือแบบ
ต่อจากนี้ไปหนูไม่รู้หนูต้องมานั่งพูดเพราะมันไม่ใช่ตัวหนูอีกแหละ
หนูไม่อยากมานั่งแบบเฟคให้คนดูอะ
นี่ไงแล้วเธอก็บอกว่าถ้าเกิดต่อจากนี้นะ
หนูจะไม่ได้เป็นนักร้องหนูก็ต้องน้อมรับ
นำคำพูดไปใช้ในอีกสังคมที่ไปอยู่อยู่ให้ได้
อาจจะไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จะทำให้ดีที่สุด

ซึ่งเธอก็บอกนะบอกว่าจริงอยากให้ติดตามผลงาน
มากกว่าติดตามนิสัยแล้วก็จากการที่พูดจาไม่เพราะ
ด่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างแรงเนี่ย
อยากให้คนดูดูตั้งแต่ต้นคลิปหน่อย
เพราะว่าไม่ใช่เธอไปทำก่อนเธอก็โดนด่าด้วยถ้อยคำไม่สุภาพก่อน
พยายามที่จะใจเย็นแล้วแต่มันก็ไม่ไหวจริง
พร้อมขอน้องรับคำติชมทั้งหมด
ในส่วนที่ดีก็จะทำต่อไป
ส่วนไหนที่เธอผิดพลาดก็จะนำไปปรับปรุง
นี่คือสิ่งที่การดาอาสยามชี้แจงนะคะ